ประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลนะ
เรียกว่าทำเอาหลายคนตกออกตกใจนะ
วิจารณ์เรื่องส่วนตัวแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเกิดความเสียหาย
คือจริงเนี่ยที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอนะ
เคยเจอแต่ก็ขอปล่อยผ่านแต่คราวนี้มันไม่ได้จริง
แล้วประเด็นมันยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ
ล่าสุดโดนดราม่าเรื่องความสนิทสนมกับนางเอกประจำวงหมอลำใจเกินร้อย
น้องตายสุวนันที่ชาวเน็ตอีกแล้วค่ะจับสังเกตว่าเอ๊ะมันเกินกว่าหัวหน้ากับลูกน้องหรือเปล่า
ตัวเองเนี่ยรู้จักกันและกันดีนะคือใครมันจะไปรู้ดีเท่าตัวเขาสองคนอะเนาะ
ไม่มีข่าวลืออะไรแบบนั้นแน่นอนอะไปฟังเสียงยืนยันของทั้งคู่กันหน่อยค่ะ เราก็เป็นคนที่อยู่สาธ
นะแล้วเราก็ต้องรับฟังในทุก ๆ อย่าง แต่ว่าบางทีอะแอนก็ก็อย่างที่เคยบอกบางทีมันก็ล้ำเส้นเกินไป บางทีมันก็เกินไป น้องๆในวงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ คืออันนั้นคือเขาแบบจับผิดแล้วเขาก็แบบประมาณว่า มามามาทำให้ให้เรารู้สึกระแวงระแวงแต่ซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ใช่อะไรเงี้ยคือเราเราเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราแบบทำงานยังไงเป็นยังไงเรารู้กันอยู่
แล้วว่าคนของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าน้องตายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบนั้นแน่นอน
เดี๋ยวผมถามหน่อยดูหน้าผมเป็นคนเจ้าชู้ไหม
ไม่หรอกนะคะ

ซึ่งโชว์บุษบาเสียงเทียนเนี่ยซ้อแอนเป็นคนทำให้น้องตายเองนะคะ

หรือว่าจะเป็นดราม่าล่าสุดเรื่องความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับบอสบอยเกินไป

เปิดใจเลยค่ะบอกว่าดราม่าที่เกิดขึ้นก็พอทราบนะคะ
ส่วนตัวแล้วหนูก็รู้อยู่ว่ามันคืออะไร
แล้วน้องก็บอกด้วยนะคะว่าหนูไม่สนใจค่ะ

พร้อมขอบคุณซ้อแอร์แล้วก็บอสบอยค่ะ
ที่คอยให้กำลังใจหนูเสมอมาเลยค่ะ
หนูถามว่าตกใจบ่มันมีตั้งแต่ปีแรกแล้ว
แมนค่ะมันมีกระแสดราม่าตั้งแต่ปีแรกที่หนูมาอยู่แล้ว
อันนี้มันเป็นปีที่สามแล้วเนาะที่หนูมาอยู่
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็มีคอมเมนต์มีทักมา
มีอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนี้
แต่ว่าเรารู้กันเรารู้กันว่าอะไรเป็นอะไร
หนูก็เลยแบบไม่สนใจดีกว่า
ประมาณแบบว่าเฮาเฮามายืนอยู่จุดเนี่ย
ก็คือแบบว่ามันไม่ได้ง่ายเลย
หนูก็เลยพยายามแบบไม่สนใจดีกว่า

มุ่งมุ่งมุ่งหน้าเฮ็ดงานให้เจ้าของให้มันดีหน้าที่ให้เจ้าของให้มันดีแค่นั้นพอค่ะ เออ แมนค่ะนะคะ คือถ้าเราได้หน้าที่ที่เราแบบว่ารับผิดชอบแล้วอะอย่าไปสนใจข่าวค่ะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เลยแมน ใช่ของ เจ้าของอืม นะ ใช่เฮ็ด หน้าที่ของเจ้าของให้ดี เจ้าของคือตัวเองนะ ทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ดี เออ ค่ะอืมยืนยันชัดเจนทั้งสามคนเลยนะ